คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีว่าสมุทรสาครยังมีตัวเลขผู้ติดโควิด๑๙
เพิ่มขึ้นอย่างเมื่อวานก็เกือบพันทีเดียว
ทำให้วัดที่สมุทรสาครไม่รับเผาศพคนที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
แต่ว่าวัดไผลล้อมที่นครปฐมเขาประกาศเลยว่ายิน
รับจัดงานศพและเผาศพให้ทุกกรณีรวมทั้งผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วล่าสุดนะฮะมีรปภครับอายุ ห้าสิบหก ปีที่เป็นผู้ป่วยและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะ
ก็มีการนำศพไปทำการชาปนกิจที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
ศพนี้ชื่อนายประธานเสนค้าอายุห้าสิบหกปีครับ
เป็นรปภอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครเขาเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ศพถูกส่งไปลักษณะคือแพ็คอยู่ในถุงป้องกันอย่างดีป้องกันการระบาดของเชื้อโรค
แล้วก็บรรจุใส่ลงที่มีซิลป้องกันอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อป้องกันโรคทุกอย่างมาตามขั้นตอนความปลอดภัยอย่างหนาแน่นมากเลย
พอไปถึงวัดนะฮะก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนพระท่านเองเวลาสวดต้องใส่เฟสชิลแบบนี้
นะฮะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องใส่ชุดต่างๆเพื่อป้องกันมีการยกโลงลงจากรถขึ้นเตาเผาด้วยความรวดเร็วคือ
ลดขั้นตอนในการที่จะเสี่ยงสัมผัสต่างมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อของรถที่ขนศพมา
คณะสงฆ์เองสวดพระอภิษฐรรมสวดบังสุกุลให้เสร็จปุ๊บวางดอกไม้จันทร์เผาเลยครับ
เวลาทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่รถขนศพมาถึงจนเผาเนี่ย สามสิบนาทีเสร็จพิธีการเสร็จพิธีการ
ญาติก็มาแล้วก็เนี่ยร่วมพิธีการที่หน้าเมนแล้วก็เผาไปเลยไม่ได้ลงสาราเลยนะครับ
นางสาวกาญจนาเสนค้าน้องสาวของผู้ตายเนี่ยบอกว่าพี่ชายเนี่ยมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก
อาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านนะฮะดูแลกันไปจนวันที่สิบสามมกราคม
ปรากฏว่าอยู่ในสภาพเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้ว
และ ยี่สิบสอง มกราคมมีอาการผิดปกติก็เลยนำตัวจากบ้านไปส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
อาการมันหนักขึ้นหนักขึ้นจนเสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อจากโรคโควิด สิบเก้า
เสียชีวิตคืนวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมนี้เองครับ
แล้วญาติเองพยายามติดต่อไปทางจังหวัดไปทางวัดต่างในสมุทรสาคร
ไม่มีวัดไหนรับเผาศพให้เลยเพราะว่าเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ก็เลยเอ๊ะเห็นข่าวว่าหลวงพี่น้ำฝนวัดไผลล้อมเอง
ท่านท่านเคยประกาศเอาไว้ว่ายินดีจัดแล้วก็เผาศพให้ทุกกรณี

ได้รับการประสานมาจากญาติตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง
ว่าของศพนี้ต้องการจะมาเผาที่นี่
ทางวัดก็ไม่ขัดข้องเพราะว่าได้มีการประกาศไปแล้ว
ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่า
ไผลล้อมยินดีจะชาปนกิจให้กับศพในทุกกรณีไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยเหตุผลใดก็ตาม
เพียงแต่ว่าต้องมีใบมรณบัตรกับบัตรประชาชนมาแสดงว่าคุณเป็นใครมาจากไหน

ส่วนใครที่ไม่มีเงินทางวัดเขามีโครงการสวดและเผาฟรีให้ด้วยนะ
ติดต่อไปที่วัดไผลล้อมได้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ